ปิดท้ายเรื่องของต่างประเทศพาคุณผู้ชมไปดูงูเหลือม
ที่คาดว่าเป็นงูเหลือมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่พบที่เกาะปีนังของมาเลเซียนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีภาพว่าเจองูเหลือมตัวนี้

แต่สุดท้ายน่าเสียดายตายแล้วนะ

เป็นงูเหลือมเพศเมียความยาวเจ็ดเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ถูกน้ำหนักฟังน้ำหนักนะสองร้อยห้าสิบกิโลกรัม
โอ้โห คุณคุณคุณนี่อนาคอนด้าหรือเปล่า? ตัวนี้ค่ะ
จับได้บนเกาะปีนางของมาเลเซียเมื่อสัปดาห์ก่อน
คาดว่าจะเป็นงูเหลือมที่ยาวที่สุดในโลก

เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์กองกำลังป้องกันตนเอง

งูตัวนี้ตายเองตามธรรมชาติแต่
ก่อนหน้านี้เขามีคลิปวิดีโอ
ขณะที่มีการจับงูเหลือมตัวนี้เนี่ย
เหมือนกับมีเจ้าหน้าที่ใช้เท้าเตะอ่า
คือจับแรงใช้เท้าเตะงูด้วย
หลายฝ่ายก็เลยกังวลว่าเป็นเพราะงูเครียดหรือเปล่า
คือคนไปจับคนไปดูแล้วก็เป็นข่าวเยอะไงคุณ
งูอาจจะเครียดแล้วก็ตาย
หลังจากนี้นะคะร่างของงูตัวนี้ที่ตายลงไป
รวมถึงไข่ของงูที่วางเอาไว้ก่อนตาย
ก็จะถูกส่งไปยังกรมสัตว์ป่าต่อไป

ที่มีการบันทึกสถิติโลกอยู่ใน Guinness Book of World Record
เป็นงูเหลือมที่มีชื่อว่าเมดูซ่า
ตัวนั้นยาว เจ็ด เมตร หกสิบเจ็ด เซนติเมตร อยู่ในสหรัฐอเมริกา
แต่ว่าตัวนี้เจ็ดเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ห่างกันแค่ สิบเจ็ด เซนติเมตร เท่านั้นเอง อืม
จะตัวใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะตายแล้วเสียดายนะ

คือถ้าเราถ้าเราแรงสู้ไม่ได้แล้วพลาดเราก็
แต่เป็นลักษณะเหมือนเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ตั้งใจจะถีบหรอก

เพื่อจะจับอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ